การข่าวใส่ไข่อยู่ก็ ก็ช็อกพอสมควร
มดดำอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ทำธุรกิจด้วยกัน

แต่อันลงพื้นที่น้ำท่วมอยู่

เห็นมดดำบอกว่าเห็นใจที่เขาเรื่องแบบไปไว้ใจเพื่อนค้ำประกันอะไร เงี้ย คือมัม รู้มาสัก
นึงแล้วฮะแต่ก็เมื่อกี้อย่างแรกขอแก้ข่าวเรื่องสิบห้าล้านก่อนในรายการมดดำพูดแค่ว่าถ้าอยู่ดีคุณ

ไม่ได้มา มาเล่าเยอะแยะส่วนใหญ่ก็จะรู้จากเออเหนือบ้างแฟนของเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่แต่เราไม่รู้นะคะว่าเพื่อนคนนั้นน่ะที่ทำให้เขา มีปัญหาไม่รู้ ไม่รู้ยังไม่รู้
เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบโอ้โหอยากจะรู้ขนาดนั้นแต่หลังๆที่มารู้เยอะเพราะว่าเขามาทำธุรกิจกับพลอยเหมือนกันได้ข่าวว่าไปทำธุรกิจที่พ
ก็ตอน เขาคุยกับพ่อค่อนข้างจะน่าสงสารอย่างแรกคือไอ้โรคซึมเศร้าเนี่ย
รู้จักโมผู้ผู้จัดการก็คือพี่โม พี่โมพยายามรักษามาโดยตลอด ครับพี่นโม
รู้มาสักระยะหนึ่งแล้วว่าเขาก็พยายามรักษา
แล้วก็ตอนนี้เขาก็เหมือนกับดีใจที่ เขาได้รับหนัง
พ่อเขาเป็นคนดูคิวบูให้เมื่อก่อนพ่อเขาเป็นคนดูคิวบูให้สหะอยู่แล้ว ครับ
เขาก็แบบว่ายังคุยกับพ่อเขาตอน ตอนบ่ายสองมั้ง
ว่าพ่อเดี๋ยวจะไปประชุมเรื่องหนังนะแล้วพ่อช่วยวางออกแบบคิวบูให้หน่อยนะ
เสร็จแล้วกลายเป็นว่าเมื่อกี้พ่อเขาเล่าให้ฟังว่าตอนห้าโมงเย็นแทนที่
นึกว่าลูกจะโทรศัพท์มาบอกว่าโทรมาเล่าว่าจะทำงานอะไร
กลับกลายเป็นว่าโทรศัพท์มาบอกว่าลูกเสียชีวิตแล้ว ฮะ ฮะ อืม ก็คือพ่อก็ช็อกมาก
คุณแม่เขาเป็นโรคหัวใจด้วยแล้วเมื่อวานคุณแม่เขาก็หัวใจเต้นเร็วพอสมควร
ก็คือเมื่อกี้บอกพี่โมไปแล้วว่าพี่โมเขาพยายามรักษาโรคซึมเศร้า
ซึ่งความจริงมันไม่ค่อยมีใครรู้ จะมีเฉพาะคนที่ตัวมดดำเองไม่ได้รู้นะฮะ ใช่
มารู้สัก หลังๆเนี่ยแหละเพิ่งมารู้จริงๆหลังๆเนี่ยแหละว่า
แกแปลกๆหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะแต่แต่เรื่องเงินก็คงไม่ต้องไป
เรื่องเงินไม่ต้องไปตามแล้วฮะมดดำว่าจบเถอะเพราะว่า มันก็จากไปแล้วอะ
ใช่ไหมล่ะเพราะว่าทั้งหมดมันก็คือ เราก็ไม่มีใครรู้ความจริงด้วยฮะ
ตัวมดดำเองก็ไม่ได้รู้ความจริงรู้แต่ว่า ไปค้ำประกันมาแค่นั้นเอง
พลอยไหมครับเพราะว่าทำธุรกิจด้วยกัน ก็เดี๋ยวคุย
ตอมได้นะเขาทำกันสามคนนะฮะ มีพี่อะตอมด้วย
ตอมด้วยฮะน่าจะตอบอะไรได้พอสมควร ฮะ เนาะ ค่ะ ก็มดดำก็แค่นี้เนาะเท่าที่ ทราบ
ก็แต่ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ที่ไม่ไม่สัมภาษณ์คือไม่รู้
มันก็ตอบอะไรได้มากกว่านี้มันไม่ได้จริงๆนะครับกราบขอบพระคุณนะฮะ